ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้สะเทือนใจมาก

มากจริงค่ะ ที่นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมลองฟัง เรื่องนี้นะคะ อืม
พ่อแท้มีลูกสาววัยสิบสองขวบ อ่า
แล้วพ่อแท้เนี่ยคือเลิกกับแม่ของน้องไปมีภรรยาใหม่
ภรรยามีลูกติดเป็นเด็กผู้ชายอายุ สิบเก้า กับ สิบเจ็ด
ก็ถือว่าเป็นลูกเลี้ยง ก็เป็นลูกเลี้ยง

พ่อแท้ข่มขืนลูกสาวตัวเองวัย๑๒

ลูกติดของภรรยาก็คือลูกเลี้ยงของตัวเองเนี่ย
อายุสิบเก้ากับสิบเจ็ดเนี่ยมาร่วมข่มขืนด้วย

ชัด โอ้โห น้องอยู่ในนรกเลยอะเนี่ย

ใช โอ้โหทำไมมั่ นเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมันเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะแล้วสุดท้ายน้องทนไม่ไหว
เพราะว่าโดนข่มขืนมาสองเดือนแล้วอะ
เดือนเต็มแล้วค่ะที่โดนแบบนี้
น้องไปบอกน้าน้าสาวของน้องอะค่ะ
น้าพาไปแจ้งความตั้งแต่หนึ่งสิงหาแล้วนะคะ
ที่โรงพักท่าสาราที่นครศรีธรรมราช
ล่าสุดเมื่อวานนี้เป็นภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสพท่าสาราพร้อมด้วยหน่วยคอมมันโดนะคะ
นำหมายจับจำนวนสามหมายเพราะสามคน
มาจับกลุ่มพ่อแท้ที่ชื่อว่า
นายยภาษอลีแอร์อายุสี่สิบหกปี

ในข้อหาร่วมกันกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
อีกสองหมายจับไปจับนายแสงอรุณอายุสิบเก้าปี
แล้วอีกหมายหนึ่งไปจับนายเอนามสมมุติอายุสิบเจ็ดปี
โอ้โหคุณผู้ชมฟังแล้วรู้สึกยังไงฮะ

คือแล้วถามว่าแล้วแม่ของน้องคืออย่างนี้คุณผู้ชม
พ่อกับแม่ของน้องเนี่ยเลิกกันตั้งแต่น้องเด็ก
คนที่น้องอยู่ด้วยก็คือพ่อของตัวเอง
น้องอยู่กับพ่อมาตลอดแบบนี้ลำพังสองคน
จนกระทั่งมามีแม่ใหม่มามีแม่เลี้ยงค่ะ
แล้วแม่ก็คือเมียใหม่ของพ่อเนี่ยมีลูกติดมาด้วยสองคน
โอ้โหเนี่ยกลายเป็นว่าน้องเหมือนตกนรกทั้งเป็น
เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกอะ แบบนี้สองเดือนแล้วอะ
ก้มลงไปดูคุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้
อ่านได้ข้อความเดียวโอ๊ยพ่อเหรอเนี่ย

ตำรวจไปจับสามคนยังคงให้การปฏิเสธเสียงแข็ง
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวสหวิชาชีพนะครับร่วมกันสอบ
น่า จะได้ข้อเท็จจริง โอ้โฮ เด็กอายุสิบ สองที่ต้องโดนแบบนี้อะค่ะ